เย็นเห็นแสงรำไร อาทิตย์จะลับโลกไป
พระจันทร์จะโผล่ขึ้นมา
อ่านิ่งนิ่งนิ่งนิ่งนิ่งอ่า

อืมสวยสวยสวยสวย
โอเค เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวมาให้อาหารกิน

พามาที่เกาะมุกนะครับ
จังหวัดตรังพื้นที่ตรงนี้เนี่ย

ตอนนี้ยังเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์

เขาบอกว่าตอนนี้มีประมาณร้อยกว่าตัว

ตอนนี้ต่อเนื่องไปจนถึง

ท่องเที่ยวถ้าเกิดอยากมาชมความสวยงาม
ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติมาชมนกงนกเงือก
ก็มาได้แต่ว่ามาระยะนี้
นอกจากต้องระวังเรื่องของ

ในระยะนี้เนี่ยพื้นที่ภาคใต้เขามีฝนตกเยอะการเดินทางอาจจะลำบากหน่อยทั้งทางบกทางเรือทางอากาศการป้องกันระวังเรื่องของฝนก็ ต้องเตรียมตัวนะครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยนะครับอาจจะเจอกับสายฝนได้เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่

ไปจนถึงช่วงประมาณกลางสัปดาห์หน้า

กรุงเทพมหานครวันนี้ฝนจะตกอีกหรือเปล่า

ถ้าเกิดอยู่ในเมืองอาจจะเห็นแว๊บฟ้าร้องฟ้าแลบอยู่บ้าง
แต่ไม่ตกนะครับวันนี้จะตกหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอฝากมือถือไว้ก่อน
คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับ
จากการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมที่มีการเกิดขึ้น
ซึ่งตอนนี้พบว่าลักษณะอากาศหลักเนี่ยนะครับ
เป็นเรื่องของกระแสลมที่เข้ามา เอาความชื้นครับ

โดยเฉพาะบริเวณใจกลางประเทศไทยนะครับ
โดยมีปัจจัยหลักสองปัจจัยด้วยกัน

กระแสลมที่มีการดูดเข้ามารวมกันกับพายุหนึ่งลูกนะครับ
ที่ตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวอยู่ในแถวบริเวณประเทศอินเดียนะครับ
ยุลูกนี้กำลังจะค่อยขึ้นฝั่งที่ประเทศอินเดีย
นั่นก็หมายความว่าพอพายุลูกนี้ขึ้นฝั่งเสร็จปุ๊บ
กำลังลมที่มีการพัดต่อเนื่องก็จะอ่อนกำลังลง

การว่าช่วงศุกร์เสาร์นี้ก็จะค่อยอ่อนลง
ทีนี้สถานการณ์ฝนในเช้าวันนี้

คือบริเวณที่มีฝนตกอยู่ตอนนี้
ส่วนใหญ่จะเป็นในบริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยนะครับ

แถวบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดกระบี่ตรังสตูน
ยะลาปัตตานีนาราธิวาส

ตอนนี้มีการกระจายตัวของฝนตกอยู่

ในพื้นที่เหล่านี้ฝนตกติดต่อกันมาหลายวันนะครับ
บางจุดบางพื้นที่ที่เคยเจอกับภัยทางธรรมชาติบ่อย
อาจจะต้องระวังหน่อยเพราะว่าอาจจะเจอเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นได้
โดยเฉพาะหลังจากนี้เป็นต้นไปที่เห็นสีเขียวมีการพาดผ่าน
นี่คือกระแสลมนะครับค่อนข้างแรงละทีเดียวพัดต่อเนื่องนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
พัดเข้ามาในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
แล้วก็ข้ามมาตรงนี้ก็คือศูนย์กลางของพายุ
สังเกตว่ามีการหมุนวนอยู่ตรงนี้
ก็จะขึ้นฝั่งช่วงประมาณวันศุกร์วันเสาร์นะครับ
ซึ่งก็จะทำให้กระแสลมอ่อนกำลังลง
ส่วนตรงนี้นะครับคือบริเวณใจกลางประเทศไทย
ถ้าหากคุณผู้ชมดูตรงนี้ก็จะมีกระแสลมเนี่ยนะครับ

ซึ่งกระแสลมตรงนี้เป็นกระแสลมที่พัดมาพร้อมกับไอน้ำนะครับ
ความชื้นก็จะทำให้อากาศร้อนอบอ้าว
แล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้บริเวณตอนกลางประเทศไทย
ภาคตะวันออกนะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกของประเทศไทย
ก็คือฝั่งที่ติดกับพม่ามีโอกาสเกิดฝนค่อนข้างเยอะนะครับในวันนี้

ในวันนี้เนี่ยนะครับก็จะพบว่าฝนสีเขียวเนี่ยนะครับ
มีการกระจายตัวปีกตะวันตกซะส่วนใหญ่นะครับ
ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
แล้วก็ต่ออีกทีหนึ่งในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
พื้นที่เหล่านี้ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ
ใครที่จะสัญจรเดินทางทำกิจกรรมต่างนะครับ
ซึ่งนี่นะครับเป็นพื้นที่ที่ตอนนี้เนี่ยนะครับ
หลายจุดหลายพื้นที่มีฝนตกสะสมค่อนข้างเยอะ
แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูเป็นยวงเลยนะครับ

กลุ่มฝนเหล่านี้ก็จะค่อยมีการเคลื่อนที่เข้ามา
กลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ต่อไปนะครับ
อุณหภูมิในวันนี้จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
สีส้มคืออากาศอุ่นขึ้น

วันนี้สีส้มปกคลุมในบริเวณพื้นที่ประเทศไทย

ก็ทำให้วันนี้หลายพื้นที่อุณหภูมิสูงขึ้น
แต่ว่าวันพรุ่งนี้ครับสีฟ้านี่อุณหภูมิเย็นลงนะครับ
ก็จะค่อยเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
กลางตอนบนแล้วก็บางพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ส่วนภาคอีสานฝั่งที่ติดกับกัมพูชา
ก็อาจจะร้อนขึ้นนิดหน่อยนะครับ
ส่วนนี่นะครับเป็นการคาดการณ์อุณหภูมิในวันนี้นะครับ
ก็จะพบว่าหลายพื้นที่นะครับบริเวณตอนกลางประเทศไทย

เป็นช่วงที่กระแสลมค่อนข้างแรง
แรงเป็นพิเศษความชื้นเหมือนเราอยู่ในห้องอบซาวน่า
ก็จะมีความชื้นเหนียวเนื้อเหนียวตัวเป็นพิเศษนะครับ
ยังไงช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วย

เพราะว่าเขาออกมาให้ชมแค่สองช่วง
เช้ากับเย็นเท่านั้นเดี๋ยวบินไปก่อนเดี๋ยวไปเก็บรูปก่อนแล้วกัน
ค่ะ
เขาบอกว่ามีหลายตัวมีหลายตัว

เอาอาหารไปกิน